กลับมาในช่วงนี้ของกินยังมีให้ได้ติดตามนะ ใช่ค่ะเพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะชื่นชอบในช่วงของการตลอนกินเราก็เลยยกเมนูตลอนกินหลากหลายเมนูทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยมาฝากเลยเพราะ ฉะนั้นแล้ว ไม่รอช้าไปตักข้าวสวยมารอเลยค่ะต่อไปนี้ต้องมีข้าวสวยร้อนๆเพราะเราจะพาไปทานน้ำพริก อ๋อข้าวสวยกับน้ำพริกนี่เข้ากันดีมากเลยแต่ว่าไม่ได้พาไครับ มัน ต้องเป็น โอ้ครับ ปทานน้ำพริกธรรมดา น้ำพริก อะฮะ
หมูน้ำพริกเผาน้ำพริกปลาทูปลาดุกย่างธรรมดาแล้วเดี๋ยวจะพาไปกิน น้ำพริกเนื้อแพะ จ้า นี่ไปดูเมนูวิธีการทำอร่อยๆกันหน่อยนะคะ คือที่เราเห็นอยู่เนี่ยกำลังผัดกันอยู่เลยนี่คือบังดีนนะคะบังดีนหรือนายสุดดีนโอ้เคยกินแล้ว เคยกิน อ๋อ โอ้โฮ ครับ ซาชาอายุสี่สิบสองปีเป็นลูกชายเจ้าของฟาร์มซาชาฟาร์มเลี้ยงแพะที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่รู้จัก
บังดีนบอกกับเราว่าเห็นคนทำผลิตภัณฑ์แพะอื่นๆมาเยอะแล้วก็เลยลองมาทำดูเป็นน้ำพริกเนื้อแพะแล้วก็คิดว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าของเนื้อแพะได้เป็นอย่างดีด้วย และที่สำคัญค่ะเป็นสูตรดั้งเดิมของที่บ้านจากที่คุณแม่เนี่ยเคยทำมานานมากแล้วแล้วก็คุณภาพจะดีกว่าน้ำพริกอื่นๆเพราะว่าเป็นครับ เนื้อแพะล้วนๆ คุณส่วนป้ ระกอบหลักๆก็จะมีพริกสดบดละเอียดมะเขือเทศปั่นหอมแดงปั่นน้ำตาลแว่น โอ
ลตโนดตั้งไฟค่ะผัดปรุงจนแห้งตามสูตรที่ต้องการ และก็สามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลายเมนูอย่างเช่น จะเอาน้ำพริกแพะเนี่ยไปจิ้มโรตี ก็ได้ได้เหมือนกัน หรือ จะทานกับขนมปังก็ได้ เหมือนกันคล้ายๆกับเป็นเมนูโรตีแกงอะไรแบบนี้ หรืโอ้ ได้นะกินกับขนมปังได้ไหมได้ด้วยครับ ออย่างที่บอกตักข้าวสวยมารอจะทานกับข้าวสวยร้อนๆเฉยๆก็อร่อยไม่แพ้กันแต่กว่าจะมาเป็นน้ำพริกได้เนี่ยนะบางดินบอกว่าโอ้โหลองผิดโอ้
ลองถูกมาหลายครั้ง ปรับปรุงรสชาติจนลงตัว ไปฟังกันหน่อยว่าบังดีเนี่ยคิดยังไงถึงหันมาทำน้ำพริกสูตรเด็ดน้ำพริกแพะ
ผมเลยคิดว่าคนใต้บ้านเราชอบทานน้ำพริก ผมว่าทำไมเราผมว่าลองเอาเนื้อแพะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นน้ำพริกเนื้อแพะดู แล้วก็คิดว่าคงน่าจะเป็นอะไรที่ว่าเป็นการสร้างรายได้เพิ่มได้มูลค่าหนึ่ง
ตอนนี้นะคะทางฟาร์มได้ทำเป็นแพ็คเกจที่มันสามารถเก็บได้นาน
เพราะว่าน้ำพริกแพ้นะต้องบอกก่อนคุณผู้ชมเขาไม่ใส่สารกันบูดค่ะ
ถ้าแบบกระปุกก็สามารถเก็บได้ประมาณสิบวันแต่ถ้าอยากจะเก็บได้นานหน่อยก็ต้องใส่ตู้เย็นไว้ก็จะเก็บได้ประมาณเดือนนึง
ใครสนใจค่ะก็โทรสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ได้เลยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาทำตามออเดอร์ด้วยนะคะ
หรือว่าใครอยากจะสั่งไปเป็นของของของขวัญหรืออยากจะมาดูที่ฟาร์มซาชาแห่งนี้เองก็มาได้เช่นเดียวกันยินดีต้อนรับค่ะ
อย่างที่บอกนะครับแหมเขาทำเป็นกระปุกก็เก็บไว้ได้หลายวันหน่อยนะ
ใช่ถ้าเป็นกระปุกเนี่ยก็ถ้าไม่แช่ตู้เย็นอะสิบวันเพราะว่ามันไม่ได้ใส่สารกันบูดเลยถ้าแช่ตู้เย็นเข้าไปหน่อยก็ได้เดือนหนึ่ง

เอาล่ะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวไปดูนี่กันหน่อยขนมที่เขาว่ากันว่าสาระเป๋าเขินเลยแหละ

ร้านนี้อร่อยมากเลยที่บุรีรำไม่เล่นแล้วไม่คงไม่เขินแล้วไปดูกัน
นี่โอ้โหเขาบอกว่าร้านนี้ขึ้นชื่อลือชาแล้วก็ขายเนี่ยราคาถูกด้วย

ใช่แล้วครับ ขนมจีบซาลาเปารสเด็ดนะครับ ของนางสาวเกษินี เกตศรีอายุ สามสิบ ปี เป็นอดีตเชฟสาวอาหารไทยยุโรป ของโรงแรมชื่อดังที่จังหวัดชลบุรี

เป็นเชฟอยู่ที่นั่นอยู่ เจ็ด ปีอะแต่พอแต่งงานก็ตัดสินใจกลับมาอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ใช้ประสบการณ์และฝีมือจากที่เคยเป็นเชฟ ทดลองทำขนมจีบหมูสูตรโบราณและซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็ม
ตั้งโต๊ะขายอยู่ที่ตลาดสดหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ปรากฏว่าขายดิบขายดีครับผลตอบรับดีเกินคาดลูกค้านี่เข้าคิวซื้อแน่นเอียดเกลี้ยงทุกวันคิวยาวแบบนี้นึกว่าแจก ฟรี อืม

พร้อมทั้งมีออเดอร์สั่งไปขายต่ออีกเพียบเลย
ตอนนี้ทำไม่ทันแล้วแต่ไปลองฟังหน่อยนะครับว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของเธอนั้นเป็นอย่างไร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกเลยแล้วกันว่าสูตรเด็ดของเธอก็คือหมูที่เขาเอามาเนี่ย
คัดสรรเป็นอย่างดีโอ้โหแล้วก็ใส่ใจในการทำทุกขั้นตอน
ค่ะเพราะเธอกระซิบบอกดิฉันตะกี้
ประมาณนั้นแหละแล้วก็ที่สำคัญนะครับย้ำกันหน่อยแล้วกันว่า
คุณเกดเนี่ยจะทำสาระเป๋ามาขายวันละสามร้อยลูก
ขายหมดสิ ดูดิขนมจีบใหญ่พอๆกับซาลาเปา ลูกใหญ่มากนะคุณดูสิ
แล้วก็ขายในราคาเจ็ดลูกยี่สิบบาทนั่นคือขนมจีบนะครับ
ส่วนสาระเป๋าทุกไส้เลยขายลูกละสิบบาท
ช่วงเวลาหกโมงเช้าจนถึงเก้าโมงเช้าแป๊บเดียวก็หมดนะครับ
นะครับสำหรับขนมจีบแล้วก็ขายอยู่ที่ตลาดสด
ลองทานก็ไปแวะกันดูนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
โอ้โหน่าทานนะเพราะว่าเห็นคุณเห็นไส้หมูของ
สาระเป๋ามันทะลักก็ว่า โอ้ท้องร้องไปหมดแล้ว

เอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ
ที่ติดตามเรามาจนถึงช่วงท้ายแล้วก็ทุกข้อความเป็นกำลังใจให้เรา
ถูกต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามส่งข้อความกันมาทักทายนะคะ

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วเจอกันใหม่นะครับ
สัปดาห์หน้าเวลาเดิมช่วงนี้สวัสดีครับ

สวัสดีครับ